ก็อันนี้คาดว่าน่าจะเกิดจากความรักความหึงหวงอีกเหมือนกัน

เป็นชายหนุ่มจากปฐุมธานีเขาไปฉลองวันเกิดกับเพื่อน
ทีนี้ขากลับค่ะปรากฏว่าถูกคนร้ายตามประกบยิง

นี่แหละค่ะนางสาวอธิตยาภูหมื่น
แฟนของนายสินสุขแน่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ย
ให้ผู้สื่อข่าวดูบริเวณกระจกรถกระบะ
ที่ผู้บาดเจ็บแล้วก็ผู้ตายนั่งมา
ให้เห็นว่ามีรอยถูกยิงสองรู
แล้วก็ที่เบาะนั่งคนขับอีกหนึ่งรูได้รับความเสียหายค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในคอนโดลุมพินีทาวน์ชิป
รังสิตคลองหนึ่งที่ตำบลประชาธิปัตย์ในอำเภอธัญบุรี
สอบถามนางสาวอธิตยาก็บอกว่า
ตัวเองกับเพื่อนไปเที่ยวฉลองวันเกิดแฟน
ผับย่านเกษตรนวมินโดยเอารถกระบะ ไปสอง คันเที่ยวไหนไหนมากัน

แวะที่คอนโดลุมพินีทาวชิปรังสิตคลองหนึ่งก่อน

พอเข้าไปถึงตึกบีหนึ่งค่ะ
ประกบมาฝั่งที่แฟนนั่งอยู่

ก็ใช้ปืนยิงใส่กระจกจำนวนห้านัดด้วยกัน
แฟนเนี่ยบาดเจ็บอีกสามคนในรถก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ทุกคนก็พากันนำผู้บาดเจ็บไปโรงพยาบาลบางประกอบรังสิตสอง
แต่สุดท้ายแฟนของนางสาวอธิตยาก็เสียชีวิตนะคะ
เข้าแต่ที่ว่าแฟนหนูโดนยิงมันโดน
เข้าเข้าตรงนี้แล้วมันก็ไป ตรง ปอดตรงช่วงปอดเห็นที่ว่าหมอ ค่ะก็ ยิงไปประมาณห้าหกนัดอะค่ะ ก็ตำรวจเจอปลอกกระสุนนะห้านัด ใช่ค่ะ ก็คือน่าจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องผู้หญิงเขาอาจจะหึงหวงเทะลุ ห้าหกนัดเลยเหรอ ปลอกกระสุนปืนห้านัด พราะผู้หญิงคนนั้นอะเขาเป็นแฟนกับคนที่ว่ามายิง
ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูทรประตูน้ำจุลาลงกร
ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะ
อย่างที่นางสาวอธิตยาบอกว่า
เจอปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดเนี่ยห้าปลอกด้วยกันที่ตกอยู่ที่ที่เกิดเหตุ
ทราบชื่อผู้ต้องหาแล้วนะคะก็คือนายอธินพงจินดาหรือว่าอ้น
อายุยี่สิบหกปีเป็นชาวตำบลบึงน้ำรักอำเภอธัญบุรีนี่แหละค่ะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับตัวมาดำเนินคดีอยู่
สาเหตุตอนนี้ตำรวจคาดการณ์เบื้องต้นว่าน่าจะมาจากเรื่องชู้สาว
แต่ก็ต้องรอให้จับคนร้ายทั้งหมดให้ได้ก่อนนะคะ
แล้วก็มาตรวจสอบเรื่องของสาเหตุที่แน่ชัดอีกทีนึง
ทางตำรวจบอกว่าตอนนี้เนี่ยขออนุมัติศาลจังหวัดธัญบุรีออกหมายจับผู้ต้องหารายนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
เหมือนกับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยน่าจะเคยมีเรื่องบาดหมางใจอะไรกันมาก่อน
เคลียร์ปัญหาไม่ลงตัวแล้วก็เหมือนจะรู้ความเคลื่อนไหวว่า
ผู้ตายกับพวกเนี่ยจะต้องไปส่งน้องสาวแฟนที่คอนโดมิเนียมแห่งนี้ก็เลยลงมือก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ